เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวที่มันฮือฮามากที่จังหวัดชนบุรี
คือบางทีบางครั้งเราเห็นเด็กนักเรียน
ใส่ชุดนักเรียนมาเดินเที่ยวเตร็ดเตร่ในช่วงเวลาที่เป็นเวลาเรียน
แบบนี้เราก็สงสัยกันนะ เรียนหรือเปล่าเนี่ย

มาป้วนเปี้ยนอะไรแถวนี้เด็กพวกนี้มาเป็นกลุ่มเป็นกวน
ดูซิจะจัดจานยังไงอยู่ๆก็โดดเรียนมาเที่ยวตลาด
ไปโรงเรียนยังมัวทำตัววิงเวียนไปเรียนไปเรียนไปเรียน go go go. ไม่เห็นมีอะไรมันก็แค่ไปเรียน อ่านหนังสือแป๊บเดียวก็เล่นต่อ รู้ไหมเธอไม่ไปทำให้ฉันยืนรอ ก็มันคิดถึงเธอทุกวัน

ก็ไปสาย ไปโรงเรียนก็ไปสาย อ้าวนานแล้วจำไม่ได้
ใช่ เออเอาตามนั้นแหละ ไม่ให้เหรอ
แต่เนี่ยนักเรียนเขามากันเยอะมาในชุดนักเรียนแบบนี้
เหล่าบรรดาเด็กโคงอายุรวมกันเนี่ยโอ้โหผมว่ามีเป็นพันปี
โอ้เยอะไปหรือเปล่า คุณ ต้อง บูชาหรือเปล่าคะ
แต่ที่เขามาแบบนี้นะคุณผู้ชมนะเขามาสร้างความสนุกสนาน
เป็นบรรยากาศที่บริเวณตลาดหนองมนต์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
อย่าเพิ่งเข้าใจผิดคิดว่านักเรียนเหล่านี้เขาโดดเรียนมา
ตกลงเขามาทำอะไร เฮ้ย
เขามาเพื่อโปรโมทแล้วก็มาเพื่อให้ชาวบ้านแถวนั้นได้ร่วมกันทำบุญ

มาร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาให้กับเหล่าบรรดานักเรียน

นักเรียนจริงนะของโรงเรียนวัดราชศรัทธาหรือว่าวัดท้ายดอน
คือเขาเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่๓

เด็กบางคนเขาเป็นเด็กที่ขาดโอกาส
ขาดทุนทรัพย์ในการร่ำเรียน
การทอดผ้าป่าครั้งนี้ก็จะนำเงินพวกนี้แหละครับไปสนับสนุนให้กับเด็กที่เรียนดี
หรือว่าขาดโอกาสเนี่ยให้เขาได้มีโอกาสในการร่ำเรียนนั่นเองครับ
สนับสนุนการศึกษาไทยปะโถเอ้ยทำไมเราไม่ช่วยกันแล้ว
แล้วเด็กพวกนี้เขามาพร้อมกับคุณครู

มีคุณครูควบคุมเหล่าบรรดาเด็กโคง

ไปถามหนึ่งในนักเรียนเด็กโข่งเหล่านี้ก็คือคุณป้าอุไรสิงถาวร
เธอเล่าว่าผู้ที่มาร่วมกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้นะครับ
ตั้งใจจะใส่ชุดนักเรียนมา

เพื่อเป็นการระลึกถึงความหลัง

ทำเพื่อนักเรียนที่เขาขาดโอกาส

ปรึกษากับนักเรียนคุณครูของโรงเรียนที่นั่นนะครับ

จัดการทำกันแบบนี้ไปเลย
ก็เป็นภาพบรรยากาศสนุกสนานแบบนี้นะครับ

มาพร้อมกับปิ่นโต

สุดท้ายได้บุญกันกลับไป
ใช่เป็นการทอดผ้าป่าสามัคคี

ให้กับเด็กด้อยโอกาสที่ขาดแคลนทุนทรัพย์

คนที่ทำบุญทอดผ้าป่า
ให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา
โอ้โหคุณน่าศรัทธาน่าเลื่อมใสน่าชื่นชมมาก
เป็นคนที่น่ายกย่องคนหนึ่ง

อยากจะสนับสนุนการศึกษาของไทย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กนักเรียนที่ขาดอาหารกลางคืน

กลางวันมีเยอะแล้ว อ๋อต้องไปทาน ใช่
ช่วงกลางคืนบางคนเขามีทุนทรัพย์ไม่พอ
มีปัญหาค่าหน่วยกิจ

ไปโรงเรียนไปเรียนใส่ชุดนิสินไปเรียนก่อน
เดี๋ยวพี่ชนะจัดให้